ข่าวนี้ได้ไหมคะช่วงประมาณสักเมษามิถุนาพฤษภา
จริงเริ่มเป็นข่าวในมิถุนายนที่ว่ามีคนมาแจ้งความผ่านทางเฟซบุ๊กก่อนเลยนะ
บอกว่าญาติเขาหลานเขาครอบครัวของเขาเนี่ยห้าชีวิตถูกอุ้มหายไป
โดยแฟนของหลานสาวจำได้ไหมครอบครัวคุณอุสา
ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากนะ ถูกต้องที่นครศรีธรรมราชนะคะที่เขาบอกว่า
หายไปสองเดือนตามตัวไม่ได้เลยหายไปตั้งแต่ยี่สิบสองเมษายน
เรื่องราวคือเขาบอกว่าหลานสาวเนี่ยคือบีมบีมนี่เป็นลูกคุณอุสานะ
น้องบีมเนี่ยคือไปหางานทำนี่คือน้องบีม
น้องบิวจะไปหางานทำที่ร้านอาหาร อุตสาขวามือ อุตสาขวามือ
อุสาคือผู้ใหญ่ที่สุดที่หายตัวไปไปพร้อมกับน้องบีมก็คือลูก
แล้วก็มีน้องรุ้งน้องรุ้งเป็นเพื่อนบีมแล้วก็มีน้องฟอร์ดกับฟ้าใส
ที่เป็นลูกอีกสองคนของคุณอุสาน้องฟ้าใสนี่คนเล็กสุด
คือบีมเนี่ยจะไปหางานทำหางานทำที่ร้านอาหารกลางคืน
ก็ไปเจอกับผู้หญิงคนนึงแล้วผู้หญิงคนนี้ ก็ไปแนะนำให้บีมรู้จักกับแบงค์ อ่า
แบงค์นี่ก็มาจีบเลยแหละเหมือนกับคบกันเป็นแฟน
บีมก็พาแบงค์มาแนะนำให้แม่รู้จักแม่คืออุสา
แบงค์นี่ก็วางตัวบอกอุ้ยเป็นนักลงทุนลงทุนหลายอย่างเลยมีเงินนู่นนี่นั่น
นี่คือแบงค์ชื่อจริงคือลมกรดเขาก็เลยเรียกกันว่าแบงค์ลมกรด
ครับก็ชวนลงทงลงทุนจนถึงขั้นคุณอุสานี่เชื่อมากนะ
เชื่อมากแล้วก็โอ้โหแทบจะเรียกว่าลูกเขยอยู่แล้วอะ
บ้านอยู่ที่ท่าสาราใช่ไหมนครศรีธรรมราชใช่
คุณอุตสานี่เชื่อแบงค์มากเลยเรียกเป็นลูกเขยเลยแหละ
ชวนลงทงลงทุนอะไรก็ทำหมดถึงขั้นเอาที่ดินไปขาย
ได้เงินมาสามแสนไปลงทุนกับแบงค์
ไม่พอแบงค์ก็ชักชวนลงทุนเพิ่มเติมอีก
เอารถไปจำนองได้มาอีกแสนนึงไปลงทุนเพิ่ม
ยืมเงินคุณตาข้างบ้านที่เคยยืมมาอีก
ตอนที่ไปยืมเงินนั่นคือครั้งสุดท้ายที่หลายคนเจอ
แล้วทั้งห้าชีวิตคือคุณอุสา
น้องบีมเพื่อนน้องบีมก็คือรุ้ง

ขึ้นรถตู้สีขาวที่แบงค์จ้างคนขับรถ

แล้วก็ออกไปเที่ยวบอกจะไปเที่ยวกัน

แบงค์มาทุกเช้า มารับไปเที่ยวเย็นมาส่ง ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โดยนพดลมากับผู้หญิงอีกคนนึง เป็นคนขับนพดลนี่คนขับ
นพดลนี้ขับค่ะตอนหลังนพดลออกมาบอกว่าผมก็โดนแบงค์เทเหมือนกัน
เออแบงค์อะจ้างผมมา บอกให้ขับรถพาเที่ยว ค่ะ เออ
สุดท้ายก็แบงค์ก็เทหมดแต่ว่าเขาก็หายกันไปกับอีกห้าคนนี้ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน
เหมือนมีรถฟอร์จูเนอร์มารับต่อไปอีกทอดนึงอ่าทีนี้หลังจากที่
แล้วเขาบอกเวลานั่งรถตู้ทุกคนจะนั่งตำแหน่งเดิมหมดเลยนะ
คือแบงค์จะนั่งติดริมประตูครับคือคนเดียวที่เปิดเข้าออกประตูได้คือแบงค์อืม
หลังจากวันที่มารับแล้วบอกจะไปเที่ยว เที่ยวอะไรกันสองเดือน
เที่ยวสองเดือนว่านานแล้วเด็กเปิดทงเปิดเทอมไม่ต้องได้เรียนกันหรอก
ใช่ค่ะติดต่ออะไรไม่ได้เลยเขาก็เป็นห่วงกันจนสุดท้ายแล้วเนี่ย
เขาไปไล่ตามหาจนมาเจอร่องรอยในแบงค์กับห้าคนนี้อยู่แถวกรุงเทพ
ใช่ไหม ลาดพร้าวแถวลาดพร้าวไปเจอกล้องวงจรปิดเหมือนน้องฟอร์ดอะ วิ่งไปซื้อ น้ำที่ร้านขายของชำอะ นี่วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เดินไปเดินมากันอยู่แถวนี้
แสดงว่า เออก็ไม่ได้ดูเหมือนกับถูกบังคับขู่เข็นถูกจับจี้ชิงทรัพย์ยังมีชีวิตอยู่อะแหละ
เพราะว่าญาติกลัวว่าจะไปเกี่ยวข้องอะไรผัวพันอะไรกับแก๊งค้ามนุษย์แล้วกลัวจะโดนจับไปขายกันไง

แต่ตำรวจตอนตำรวจตอนผู้สื่อข่าวอะไรไปถึงไม่เจอแล้วนะคะ
แล้วก็ไปไล่ต่อไม่กี่วันหลังจากนั้นไปเจอที่วัดช่องลม
ใช่ค่ะสามสิบมิถุนายนไปเจอทั้งห้าคนคือคุณอุสาน้องบีมน้องรุ้งน้องฟอร์ด
แล้วก็น้องฟ้าใสที่วัดช่องลมจังหวัดนนทบุรี นี่

อยู่ท่าน้ำแบงค์มาส่งแล้วแบงค์ก็ไปเลยทั้งห้าคนก็นั่งงงอยู่ตรงนี้
วันนั้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กมาเองนะคะ
โจ๊กมาสอบปากคำทั้งห้าคนเองเลยนี่
เขาก็ถามว่าตกลงยังไงถูกบังคับขู่เข็นนั่นหรือเปล่า
ทำไมถึงรับโทรศัพท์อะไรยังไงกันไม่ได้เลย
แต่ทั้งหมดเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ถูกบังคับขู่เข็นมา
เขาบอกว่าไปเที่ยวกันแล้วพอดีโทรศัพท์มันอยู่บนรถมัน
มันอยู่บนรถคันก่อนที่นพดลขับไปเหมือนมีปัญหากัน
แล้วก็เลยเปลี่ยนรถอะแล้วโทรศัพท์ก็ติดไปกับรถคันนั้นก็เลยติดต่ออะไร

ตำรวจบอกแบงค์ก็มีคดีติดตัวอยู่ที่ต้องตามตัว

แล้วก็ต้องมาสอบสวนให้ให้ขยายผลให้แบบสิ้นสงสัยในในเรื่องนี้
คือแบงค์มีคดีช่อโกงอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว

แล้วพอครอบครัวนี้ไปเที่ยวกับแบงค์หายไปสองเดือน

ที่ต้องมาเล่าเพราะวันนี้ตำรวจจับแบงค์ลมกรดได้แล้วนะคะ

หลังหายไปสองเดือนกว่าตลอนไปทั่วประเทศเลยเนี่ยนี่

หน้าเดียวกันแต่ผมยาวแล้วพี่อุ๋ย
แต่หน้าเป๊ะเป๊ะเลยนะอ่า
ตำรวจสพท่าศาลาก็รับตัวแบงค์หรือว่านายลมกรดแสงสว่างผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชคดีพรากผู้เยาว์เนี่ยมาสอบสวน
ตอนโดนจับเนี่ยตำรวจไปจับได้ที่ไหนรู้ไหมคะ

อยู่ชนบุรีไปจับได้ที่นู่น
แล้วก็เนี่ยค่ะ นำตัวกลับมาที่สพท่าสาราพื้นที่เกิดเหตุ
นี่หลบผู้สื่อข่าวเลยนะแล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนแจ้งข้อหาตามขั้นตอน
บอกผมขอยังไม่พูดอะไรขอตั้งสติก่อน
แต่ที่บอกได้ก็คือผมไม่ได้ไปฆ่าคนตาย
ผมไม่ได้ค้ายาเสพติด ครับ มันเป็นเรื่องในครอบครัว
ล่าสุดทีมข่าวของเรานะคะคุณแซคนัทวินก็ลงพื้นที่
ไปที่ร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งสวนที่ชนบุรี
ซึ่งก็เป็นสถานที่ตำรวจไปจับตัวในแบงค์ได้ค่ะ

แบงค์ก็ได้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่า

ว่าจ้างให้เขาขับรถจากที่ร้าน
ไปรับที่หน้ามบุรพาเพื่อจะไปนครศรีธรรมราช
ไปกันสี่คนมีแบงค์มีหญิงคนสนิท

จากนั้นเช้า ยี่สิบสี่ สิงหาคมไปที่โลตัสท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกจะไปเอาเงินค่ารถมาให้หนึ่งหมื่นบาท

แล้วก็ไปเช็คอินโรงแรมที่อำเภอท่าสารา
เปิดห้องพักสองห้องราคาห้องละหกร้อยบาท

แต่ยังไม่จ่ายเงินเขานะหมื่นนึงยังไม่ได้จ่าย
เนี่ยคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาเลย
ได้ยินบทสนทนาแววเรื่องว่าจะไปเอาเงินสามล้านห้า
กับคนที่ชื่อตุ้ยที่เปิดบัญชีไว้ด้วยกัน
สิงหาคม แบงค์ให้เขาขับรถไปตามหาใครรู้ไหมคะ

บีมก็คือลูกคุณอุสาที่บอกเป็นแฟนกันอะ

คือที่บ้านพักกับที่หาดทรายแก้วที่ทำงาน
แต่ไม่เจอบีมเลยทั้งสองที่ก็เลยนอนพักที่โรงแรมที่หาดสายแก้วอีกคืนหนึ่ง
สิงหาคมแบงค์ให้ขับรถไปที่ธนาคารในห้าง
รอจนถึงขั้นธนาคารปิดทุ่มนึงอะ
ก็ไม่ได้เงินทั้งหมดก็เลยขับรถเดินทางกลับชนบุรี
เช้า ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมกลับถึงชนบุรีก็ขับไปส่งแบงค์ที่ร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งสวน
ซึ่งคนขับรถเพิ่งรู้ค่ะ
เอ๊ะ หน้าคลับคล้ายคลับคลา
เอ้านี่มันแบงค์ลมกรดที่เคยเป็นข่าวนี่นะ

เขาบอกว่าระหว่างขับรถให้แบงค์เนี่ยเขาจะเห็นเชือกสองเส้นอยู่ตลอดเวลา
เขาบอกว่านี่ดีนะคนขับรถมีสองคน
ถ้าขับไปคนเดียวเนี่ยเขาไม่มั่นใจเลยว่าชีวิตเขาจะเป็นอันตรายหรือเปล่า

เพราะจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เลยหนึ่งหมื่นค่ารถอะ
พอตรงนั้นไม่ได้ปุ๊บแล้วก็เขาจะให้ไป วนไปหา แฟนเขาครับที่เป็นข่าว
ที่เหมือนอยู่ริมทะเลเขาทำงานอยู่ที่ริมทะเลแต่ไม่เจอ
เขาเหมือนเขาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเขาตลอดเวลาใช่ใช่ครับ
โทรไปแบบคอนเฟิร์มกับเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้ครับ
เรื่องเงินครับเขาจะไปเอาเงิน

ใช่ เขาระแวงตลอดเวลาฮะ ใช่ตั้งแต่ขึ้นรถมาเขาก็จะใส่หมวก ใส่หมวกใส่แมสปิดหน้าปิดตาตลอดเวลา
ไปนู่นกลับมาแล้วก็มาถึงนี่แล้วเขาก็ยังไม่มีตังค์จ่ายรถเลย

ก็เลย ขอเปิดดูกระเป๋าขอถ่ายบัตรประชาชนเขาไว้ก่อน
แต่พอดีว่าแฟนเขาดูข่าวไง ว่าชื่อมันคุ้นเขาบอกเฮ้ยนี่มันคนดังนี่หว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคราวนี้เหมือนเขาเหมือนค่อนข้างรู้ตัวแล้วเขาก็เลยเดินหนีออกไป
เราก็คิดว่าเออแล้วคนนี้มันเป็นภัยสังคมไงเราเห็นข่าวเยอะ
ก็เลยให้ตำรวจเขามาคุมตัวไปเลยดีกว่า
ทีมข่าวเราไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะภาพนี่ก็ตรงตามที่คนขับรถให้การทุกอย่างเลย
นี่ค่ะขับเข้ามาในซอยแห่งหนึ่งเพื่อไปที่พัก
ซึ่งแบงค์กับพวกย้ายไปนอนที่รีสอร์ทริมทะเลหาดทรายแก้วอำเภอท่าศาลา
ที่บอกว่าให้คนขับรถขับไปตามหาบีมหาดสายแก้วเป็นที่ทำงานของบีมไง
แต่ไม่เจอก็เลยไปเปิดรีสอร์ทพักกันนะคะเจ้าของรีสอร์ทก็ยืนยันชัดเจนว่าแบงค์มาพักจริง
วงจรปิดอีกมุมนึงค่ะยี่สิบห้าสิงหาคมห้าโมงห้าสิบแปดนาที
ก็จับภาพรถของแบงค์ขับเข้าไปที่รีสอร์ทแห่งที่สองนะคะ
ผ่านกล้องไปแวบหนึ่งนี่ค่ะผ่านไปแล้ว
ทีมข่าวเราก็ไปตรวจสอบดูที่ที่พักในอำเภอท่าสาราเอาภาพในแบงค์ให้ดู
พนักงานก็บอกว่าแบงค์มาพักจริงมากับหญิงสาวชาวชายภูมินะคะ
แล้วบอกด้วยว่าแบงค์เนี่ยใส่แมสใส่หมวกปิดหน้าตลอดเวลาเลย
อะครับบีมบอกดีใจมากที่ตำรวจจับแบงค์ได้แล้วเพราะว่าตั้งแต่เธอกลับมา
ไม่กลับไปบ้านเดิมอีกเลยเพราะกลัวแบงค์มาตามนี่แหละ
เธอคือหนีไปอยู่บ้านญาติเลยค่ะ ไม่มีอะไรต้องให้อภัย เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเขาเขา
ต้องรู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำไม่ใช่มาขอจากเราคำขอโทษมันช่วยไม่ได้ ทีมข่าวเรานี่ไปคุยกับคุณอุสาด้วยนะ
คุณอุสาเองก็บอกว่าโอ้โหนี่คุณอุสาไปที่โรงพักเลยด้วยซ้ำแหละ
อยากจะเจอหน้าแบงค์อยากจะถามว่ามาหลอกครอบครัวเธอทำไม
ทุกวันนี้เป็นหนี้อยู่สามแสนต้องทำงานหนักใช้หนี้ทุกวัน
อยากให้แบงค์มารับผิดชอบอยากจะได้เงินคืนทั้งหมดด้วย
ส่วนคุณสุพศคุณสุพศเองเนี่ย
สามีของคุณอุสาบอกผมไม่อยากแม้แต่จะได้ยินชื่อในแบงค์เลย
คือในใจตอนนี้ครับแค้นใจ ใช่ไหม ก็มีบ้าง ไม่เราอยากถาม
อะไรในใจเราอยากถามเขาอะหรืออยากบอกอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่ มันเอาไปหมดแล้ว คุณเอาของเราไปหมดเลย ทุกอย่างที่เรา
ยากมากที่จะกลับมาเหมือนเดิมยากแต่ก็พยายามอยู่
ยากยากมาก ทำใจไม่ได้
เบื้องต้นสพท่าสาราบอกว่าแบงค์ให้การปฏิเสธในชั้นสอบสวนนะคะซึ่งแบงค์บอกสั้นๆว่าเขาไม่ได้หลอก